ไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่อำเภอร่อนพิบูรณ

นอนเสียชีวิตอยู่ที่ริมถนนนะคะ
สภาพศพของเธอเนี่ยโอ้โหถูกปาดคอเป็นแผลเวอะหวะเลย
แล้วก็โดนแทงตามตัว ยี่สิบสอง แผลนะคะ
ข้างศพค่ะเพื่อนของผู้เสียชีวิตที่เป็นผู้หญิงนะคะ
ก็ยืนร้องไห้อยู่ด้วยความตกใจ
นี่ค่ะเจ้าหน้าที่ก็ไปตรวจสอบนะคะ
แล้วก็นำร่างของผู้เสียชีวิตไปชนะสูตรเพิ่มเติม

ล่าสุดเนี่ยพ่อแม่พาไปมอบตัว
เขาอ้างว่าเป็นเรื่องของความหึงหวง
ความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับผู้เสียชีวิต
แต่ผู้เสียชีวิตคุยกับผู้ชายคนอื่น
บอกให้เลิกคุยไม่ยอมเลิกนัดมาเคลียร์

ริมถนนทางเข้าน้ำตกขุนพัง
ตำบลหินตกอำเภอร่อนพิบูรณ์จังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ
ข้างรถเก๋งพบศพนางสาวสมนตรามาสคิรีวงอายุ๓
นอนเสียชีวิตจมกองเลือดสภาพนอนหงายอยู่ริมถนนข้างรถ
ข้างศพนะคะก็มีนางสาวกฤษฎาพรศิลาสิทธิ์อายุ
เป็นเพื่อนของผู้เสียชีวิตยืนร้องไห้ด้วยความตกใจค่ะ

ก่อนเกิดเหตุนายธีรพงศ์สุวรรณพันธ์อายุยี่สิบหกปีหรือในออส
โทรศัพท์ไปหาผู้เสียชีวิตบอกว่ามีเรื่องสำคัญมากอยากคุยด้วย
เจอกันหน่อยที่บ้านที่บริเวณน้ำตกขุนพัง
ผู้เสียชีวิตก็เลยบอกเพื่อนว่าไปด้วยกันหน่อยขับรถไปให้หน่อย
ผู้เสียชีวิตเนี่ยนั่งฝั่งผู้โดยสารนะคะเพื่อนก็คือขับรถไปให้
พอไปถึงที่เกิดเหตุในออสขี่รถจักรยานยนต์ตามมา
บีบแร่เรียกให้หยุดรถ
จากนั้นค่ะในออสจอดรถด้านท้ายรถเก๋งแล้วลงไปเปิดประตูรถเก๋ง
ด้านหน้าฝั่งซ้ายก็คือที่ผู้เสียชีวิตเขานั่งอยู่อะค่ะ
พอเปิดประตูปุ๊บมีมีดพกมีดมาค่ะชักมีดออกมาแล้วปาดคอเลยค่ะ
ปาดคอเสร็จลากตัวดึงแขนลงมาจากรถแล้วก็ใช้มีดเล่มเดียวกันกระหน่ำแทงแบบไม่ยั้ง
นางสาวสมนตราเนี่ยล้มลงขาดใจนะคะ
ออสผู้ก่อเหตุก็ถือมีดวิ่งหนีหายไปในความมืดทิ้งรถจักรยานยนต์ของตัวเองเอาไว้ในที่เกิดเหตุ
ผู้เสียชีวิตก็มีบาดแผลเต็มเลยนะคะอย่างที่บอกไปที่คอเนี่ยถูกเชื่อดเป็นแผลเวอะหวะอยู่หนึ่งแผล
แต่ว่าที่หน้าอกที่หน้าท้องยี่สิบสองแผลค่ะ
ล่าสุดพ่อแม่ของในออสผู้ก่อเหตุพาลูกชายไปมอบตัวนะคะที่สพร่อนพิบูลเพราะว่าหลังก่อเหตุเนี่ยหนีกลับบ้านพ่อแม่ก็พามามอบตัว
นางอุไรวันสุวรรณพันธ์แม่ของผู้ต้องหาบอกกับทีมข่าวว่าก็พยายามเกลี้ยกล่อมลูกนั่นแหละว่าให้มอบตัวแล้วไปสู้คดีตามกระบวนการดีกว่าดีกว่าจะมาหนีแบบนี้เพราะว่าหนีไปยังไงก็ไม่รอดอยู่ดี
นี่นะคะครอบครัวก็ไม่ได้มีเงินมากมายอะไรค่าใช้จ่ายก็เยอะก็มอบตัวไปดีกว่าแม่บอกว่าก่อนหน้านี้ลูกชายทำงานอยู่กรุงเทพแต่ว่ามาเจอวิกฤตโควิด สิบเก้า ก็เลยกลับมาบ้านเกิดรู้แค่ว่าลูกชายทำงานที่ร้านขายปลาในตลาด
เมื่อห้าวันก่อนลูกชายเล่าให้แม่ฟังว่าขอเลิกรากับผู้หญิงเพราะเพิ่งมารู้ว่าฝ่ายหญิงเขามีสามีอยู่แล้ว
เดือนแต่ว่าทำงานไม่ไม่ไม่กี่วัน

ลำบากอยากลูกมอบตัวหนักเป็นเบา
เรารับสารภาพ ลูกก็ยอมลูก ลูกสารภาพหมด

ตัวในออสผู้ก่อเหตุเนี่ยเขารับสารภาพเขาอ้างแบบนี้นะคะ
เขาอ้างว่าที่เขาทำลงไปเพราะความหึงหวง
ก่อนหน้านี้นางสาวสุมนตรามีครอบครัวแล้วมีลูกสองคน
แต่สามีต้องโทษคดียาเสพติดอยู่ในเรือนจำ
ทำให้ในออสกับนางสาวสุมนตรามีความใกล้ชิดกัน
แล้วก็ความสัมพันธ์ก็ลึกซึ้งมากยิ่งขึ้นเรื่อย
อันนี้เป็นคำกล่าวอ้างของในออสผู้ก่อเหตุนะคะ
ออสอ้างว่าระยะหลังมารู้ว่านางสาวสุมนตราเนี่ยคุยกับผู้ชายคนอื่น
ก็เลยมีปัญหากันในออสพยายามจะขอร้องให้เลิกติดต่อ
เลิกคุยกับผู้ชายคนอื่นแต่นางสาวสุมนตราไม่ฟัง
ออสบอกว่าก็เลยตัดสินใจว่านัดมาเจอกันหน่อย
เคลียร์ปัญหาความสัมพันธ์ที่มันค้างคากันหน่อย
แต่ว่าระหว่างที่ตัวนางสาวสุมนตรากำลังเดินทางไปเจอ
เพื่อที่จะเคลียร์กันเนี่ยค่ะในออสก็ขี่รถจักรยานยนต์ไปดักรอ
แล้วก็ลงมือก่อเหตุเลยอ้างว่าก็จะได้จบปัญหาหัวใจไป

คุณวิมลวันธรรมพักดีทีมข่าวของเราก็ลงพื้นที่
ไปเจอกับครอบครัวของผู้เสียชีวิตค่ะ
ไปเจอกับคุณพ่อของผู้เสียชีวิตนะคะ
คุณพ่อก็บอกแค่ว่าตอนนี้ยังทำใจไม่ได้
ส่วนพี่สาวของผู้เสียชีวิตนางสาวสุชีรามาสคิรีวงศ์
เล่าให้ฟังว่าช่วงประมาณ สิบแปดนาฬิกาห้าสิบห้านาทีเมื่อวานนี้
ได้รับโทรศัพท์จากเพื่อนของน้องสาว
ว่าน้องสาวถูกแทงตอนนั้นตกใจมากค่ะ
เมื่อสัปดาห์ก่อนน้องสาวเพิ่งมาค้างที่บ้านสองคืน
ตอนนั้นก็ไม่ได้เล่าปัญหาอะไรให้ฟังนะคะ
เมื่อวานนี้น้องสาวส่งข้อความไปบอกว่า
กำลังจะออกไปข้างนอกแต่เธอก็ไม่รู้ว่าน้องสาวจะไปไหน
รู้อีกทีก็คือตอนที่น้องถูกแทงตายแล้วอะค่ะ
นี่นะคะพี่สาวก็ให้ดูข้อความที่คุยกัน
ส่วนเรื่องที่บอกว่าน้องสาวเธอไปมีผู้ชายคนอื่น
ทำให้ในออสไม่พอใจหึงหวงเนี่ยนะ
พี่สาวของผู้เสียชีวิตบอกว่าก็คนเขาเสียชีวิตไปแล้วอะ
จะมาพูดอะไรก็ไม่ได้จะมาแก้ตัวอะไรก็ไม่ได้
ดังนั้นตัวฝั่งผู้ก่อเหตุจะใส่ความกันยังไงก็ได้
คำพูดของแต่ละคนมันก็สามารถปรับปรำได้หมดว่าเกิดจากอะไร

เขาจะรู้สาเหตุคนแรกว่าเพราะอะไร
ก็โหดร้ายกับสำหรับน้องอะนะ
เพราะว่าน้องมันเป็นคนจิตใจที่เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เหมือน
ใครมีปัญหาน้องก็ช่วยเหลือเวลามีเพื่อนก็ไปเลี้ยงสังสรรค์

ผู้ต้องหาจะกล่าวอ้างยกสาเหตุอะไรก็ได้ไปหมดนะฮะ

ผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์นะครับก็คือเพื่อนของนางสาวสุมนตรานะครับ

บอกว่าตอนเกิดเหตุเนี่ยเมื่อวานนี้
เพื่อนก็คือนางสาวสุมนตราขอให้ช่วยขับรถไปรับคนงานให้หน่อย
เพราะว่าเธอไม่มีรถแล้วก็ขับรถไม่เก่งด้วยนะครับ
ทีนี้สนิทกันก็เลยไปก็ได้นะครับ

นางสาวสุมนตรากับนายออสที่เป็นลูกจ้างเนี่ย
เขารู้จักกันแบบไหนอะไรยังไงนะครับ
เพื่อนที่ให้ข้อมูลกับเราก็เลยไปรับนางสาวสุมนตรา
ตอนสิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบนาที
แล้วไปถึงจุดเกิดเหตุประมาณสิบแปดนาฬิกายี่สิบนาที
ตอนนั้นในออสขี่รถจักรยานยนต์มานะครับ
แล้วก็มาก่อเหตุนะฮะอย่างที่เราเล่าเมื่อสักครู่นี้นะครับ
ซึ่งเธอบอกว่าตอนนั้นน่ะเห็นแล้วล่ะว่านายออสเนี่ย
ในมือเนี่ยมีอะไรอยู่ถืออะไรอยู่แต่ไม่รู้ว่าคืออะไร
แต่คิดว่าตอนนั้นเพื่อนต้องถูกทำร้ายแน่

ตำรวจแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยไตรรองไว้ก่อนนะครับ
แล้วก็เรื่องการพาอาวุธปืนพาอาวุธไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะด้วยนะครับ
ขณะที่นางสาวสุมนตราตอนนี้ศพยังอยู่ที่โรงพยาบาลนะครับ
พรุ่งนี้ญาติจะไปรับศพเพื่อประกอบพิธีทางศาสนาต่อไปนะฮะ